พูดถึงคุณเจนนี่ดิฉันก็นึกถึงรักครั้งเก่าของเขา

กึ้งเฉลิมชัยเมื่อวานนี้พี่แจ๊คไปอซ้ออแซะกับเขามา
คือนะคะคุณผู้ชมอาจจะได้เห็นภาพหัวทองของพี่แจ๊กกะรีนนะคะ

เล่าก่อนว่าเป็นงานเปิดรายการของแหวนปวิสลานะคะ

อะไรนะปาริสา

เปลี่ยนชื่อกับเปลี่ยนหน้าบ่อยนิดนึงนะคะ

แล้วก็คุณกึ้งเฉลิมชัยเนี่ยก็คือ
เขาบอกว่ามาทำหน้าที่เป็นพิธีกรด้วย

แล้วสรุปคุณกึ้งไม่ให้สัมภาษณ์นะคะเพราะว่าเขาก็ไม่พร้อมไม่สะดวกค่ะ
แต่มารู้จากไอจีตอนหลังนะคะว่าจริงแล้วที่จากวังจุลจักรนะคะ
คือวันเกิดแหวนด้วยปีนี้นะคะ
ก็คุณอ้ำพัชรภาที่แต่งไทยฟาดมาสวยมาก

แล้วก็เห็นแก๊กกราวด้านหลังนี้คือที่วังจุลจักรนะคะของคุณฮิวโก้นั่นเองค่ะ
ซึ่งถามคุณกึ้งค่ะดิฉันก็ต้องใช้ความสามารถส่วนตัวนะคะในการเสาะแซะมาค่ะ
ตอนแรกจะสัมภาษณ์คนเดียวก็เกรงใจนักข่าวช่องอื่นนะคะ
คุณกึ้งบอกนะคะว่าตอนนี้ตัวเองก็ยังโสดอยู่นะคะ
นานเลยล่ะค่ะเพราะว่าไม่ได้เจอคุณกึ้งนานนะคะ
เขาก็บอกว่าตอนนี้เขายังโสดส่วนเรื่องคำตอบเนี่ย

เพราะว่าตอบอะไรไปก็มีคนอ่านนะคะ

ก็ตอบอะไรไปก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์พูดตรงคือด่าเขาแน่นอนนะคะ

สมมุติคุณเจนนี่กับคุณมิกกี้จะมีข่าวดี
ก็ต้องขอแสงความดีด้วยอันนี้พี่กึ้งบอกนะ
ส่วนคุณกึ้งเองตอนนี้ก็ยังโสดอยู่นะคะ
แต่ว่าดิฉันก็สนิทนิดนึงก็เลยจะต้องอิงแอบนิดนึงนะคะ
ก็ตอนนี้เรื่องสาวเขาหลายคนก็คือคุณเชียร์คุณเจนนี่เองอะไรอย่างนี้นะคะ
ก็ยังเป็นพี่น้องกันอยู่นะคะแล้วตอนนี้เขาก็

ก็ต้องแต่พี่อ้ำมันไม่ใช่หรอกเขาบอกว่าเป็นเพื่อนกันนะคะ
แต่ว่าเขาก็ไม่ได้อยู่ต่อคือตอนแรกเขาชวนอยู่ต่อแหละวังจุลจักรนะคะ
แต่ไม่ไหวนะคะเพราะมันร้อนมากจริงนะคะ
ก็แอบเมาส์เขาเขาอุตส่าห์จัดงานสวย